คุณผู้ชมดูเรื่องสาวมาแล้วนะฮะ

บอกเลยว่านี่ไม่ใช่หนุ่มอะไรแต่เป็นนุ่มใหญ่
ไม่ต้องตกใจหมายถึงอายุเขาเยอะแล้ว
ฉันไม่ได้ตกใจคุณหรือเปล่าที่ตกใจ
ยังอายุเยอะแล้วแต่ว่ายังหล่อยังเข้มยังเป๊ะยังอะไรอยู่ค่ะ
แล้วบอกเลยว่าหนุ่มใหญ่แบบนี้ทุกคนเพิ่งโสดมาใหม่ด้วยฮะ
มาดูคนแรกก่อนเลยนะฮะหล่อกระชากใจแน่นเปรี๊ยะเลย
สำหรับพี่เคลลี่ธนพัฒน์นะฮะรุ่นใหญ่คนนี้อายุเหยียบเลขห้าแล้ว
แต่ความหล่อความเป๊ะยังเต็มร้อยแล้วบอกเลยนะครับ
หลังเจ้าตัวกลับมาครองสถานะโสดเนี่ยแหมเนื้อหอมจริงๆ

เป็นงานละครงานแสดงรุมแน่นเลยนะฮะ

on air อยู่ก็มีแบบที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็มีนะฮะ
ที่สำคัญบทเด่นบทนำทั้งนั้นเลย

พี่เคลลี่จะปล่อยตัวปล่อยใจให้โสดนานหรือเปล่า
บอกเลยนะฮะว่าไม่นะฮะเพราะว่าล่าสุด

มันก็มีมุ้งมิ้งมีลุ้นอยู่เหมือนกัน
แต่เจ้าตัวก็บอกแล้วฮะว่าขอใช้เวลาสักนิดนึงละกันนะฮะ

ว่ายังโสดอยู่นะฮะนะสำหรับพี่เคลลี่
ส่วนหนุ่มหล่อคนนี้ที่ตอนนี้หัวใจโสดแล้วนะคะก็คืองานแล้วก็งานรุมไม่แพ้คนไหนเลย
ก็คือพี่ออยธนานั่นเองฮะเป็นอีกคนที่ตอนนี้งานแน่นสุด
ละครหลายเรื่องเนี่ยบอกเลยว่าบทบาทปังๆทั้งนั้น
และต้องยอมรับนะคะพี่ออยเนี่ยเป็นนุ่มรุ่นใหญ่อีกคนของวงการที่หล่อเหลามากๆเลย
เรียกว่าไม่เคยหลุดตำแหน่งพระเอก
แล้วเขาหน้าเด็กตลอดอะ ใช่เออ
ซึ่งตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าพี่ออยเนี่ยมีงานเยอะมากๆ
และถ้าเกิดใครเข้าไปส่องในโซเชียลของพี่ออย
บอกเลยว่าหลายคนโดนตกนะก็คือแบบตกหลุมรักพี่ออยขึ้นมาทันที

เขาก็ทำ YouTube เนี่ยไลฟ์ไลฟ์ของเขาเนี่ยอยู่ในไลฟ์สไตล์ของเขาในยูทูบเบอร์เนี่ย
โชว์เลี้ยงนกวิถีตัวเองดูเลี้ยงนกไปนะฮะ
ซึ่งบอกเลยเวลาเขาอยู่กับนกเนี่ยก็กรุ้มกริ่มไม่เบา
มิ้งเนาะ ใช่จะเป็นยังไงอะเดี๋ยวไปรบไปชมคลิปกันครับ
มานี่อะไอ้ต้ม เดี๋ยวต้องเขย่าก่อนให้เขาได้ยินเสียง
ไข่ต้ม ไข่ต้ม โอ้ยไม่ถึง

ฮ่าบินไปแล้ว
ไข่ต้ม
เนี่ยมันละมุนกุ้มกลิ่มไปหมดเลยอะไข่ต้มไข่ต้ม

ช้าแบบนี้ต้องบอกว่าพี่ออยเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่า
ยังดูดีน่ารักเหมือนเดิมถึงตอนนี้จะโสดแล้ว
แต่ก็ยังแบบว่าปังเหมือนเดิมนะฮะ
เพิ่งโสดหมาดๆเหมือนกันอย่างพี่เพชรจ้า
แต่เขาก็ยังช่วยเลี้ยงลูกชายน้องไทก้ากับคุณนิวเคลียร์อยู่นะฮะ
ส่วนในชีวิตชายโสดของพี่เพชรจ้าเขาบอกเลยว่าแซ่บ

ดิเจ้าตัวยังดูแลตัวเองแบบว่าโอ้โหเป๊ะปัง
หุ่นนี้คือกล้ามเป๊ะฟิตเปรี้ยนะฮะไม่มีเสียทรงเลยนะฮะ
และอย่างที่พี่เพชรจ้าเคยให้สัมภาษณ์ไปเมื่อก่อนนี้นะฮะ
ตอนช่วงสมัยที่ออกออกข่าวกันบ่อยๆ

บอกว่าถ้ากลับมาเป็นนุ่มโสดอีกครั้งเนี่ย
แต่เรื่องงงเรื่องงานก็กลับมารับแล้วนะแล้วก็ยังแน่นเหมือนเดิมโดยเฉพาะเรื่องยูทูบเบอร์ของเขา

ที่สำคัญตอนนี้ยืนหนึ่งในใจพี่เพชรจ้าคืออะไรรู้ไหม

ชายของเขาก็ยังเป็นที่หนึ่งเสมอสำหรับคุณพ่อคนนี้นะครับ

ที่เขาพูดในงานแถลงข่าวที่ภาพเมื่อสักครู่เขาบอกตู่กลับมาแล้ว จ้า
แต่ว่าโมเมนต์ที่อยู่กับลูกชายเขาน่ารักมากนะ
เขาเป็นคุณพ่อน่ารักคนหนึ่งเลยล่ะ